ต่อกันที่ราคาของพืชผลทางการเกษตรกันบ้างนะคะ
พิษจากภัยแรงที่ต่อเนื่องแล้วก็ยาวนานก่อนหน้านี้เนี่ย
ฝักยาวราคาพุ่งสูงขึ้น
ก็ทำให้คนซื้ออย่างเราท่านบาดเจ็บไปตามกัน
คราวนี้นะคะคุณผู้ชมพริกขี้หนูสวนใต้
ราคาก็พุ่งขึ้นอีกหลายเท่าตัวเลยค่ะ
รวมถึงไข่ไก่นะคะเป็นไข่ไก่ไซส์ใหญ่
ราคาก็พุ่งไปอีก ห้าสิบ สตางค์ค่ะ
นางณัฐวดี สินวรพันธ์เลขานุการกรมการค้าต่างประเทศ
กระทรวงพาณิชย์ได้ลงพื้นที่ตรวจสอบ

ที่ตลาดพรานนกเขตบางกอกน้อยกรุงเทพมหานคร
พบว่าส่วนใหญ่นะคะราคาผักทรงตัว
มีบางรายการที่มีราคาแพงค่ะ คือไม่ไม่ถึงขนาดเพิ่มมากนัก แต่ว่า ราคาเนี่ยเขาสูงอยู่เดิมแล้ว แล้วก็ส่งมาเนี่ยก็จะเป็นพวกพริกขี้หนู ผักชีนะคะ แล้วก็มะนาว
ลง นอกนั้นแนวโน้ม ผลมาแล้วผักคงจะราคาลดลงค่ะ และหนึ่งในพืชผักที่ราคาแพงมากเป็นพิเศษนะคะ

เป็น สามร้อยห้าสิบ บาทมาตั้งแต่เดือนเมษายนนะคะ
เนื่องจากภัยแรงทำให้ผลผลิตออกสู่ตลาดน้อย
เมื่อพริกราคาแพง ยอดขายก็ตกลงไปจากเดิมค่ะ
เคยขายได้วันละ ยี่สิบ กิโลกรัมก็เหลือเพียงวันละ สิบ กิโลกรัมค่ะ
ผลพวงจากพริกขี้หนูแพงก็ทำให้ต้นทุนของพริกแกงนะคะ
โดยเฉพาะไข่ไก่เบอร์ศูนย์นะคะ ขึ้นมาจากฟองละ สามบาทห้าสิบ สตางค์เป็น สี่ บาท
ส่วนไข่ไก่เบอร์สี่จากฟองละสองบาทสี่สิบสตางค์เป็นสองบาทหกสิบสตางค์ค่ะ จากราคาไข่ไก่นะคะ
มาดูราคาเนื้อหมูบ้างค่ะ ราคาเนื้อหมูทรงตัวหมูเนื้อแดงกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยหกสิบ บาท
ไก่สดตัวละ เจ็ดสิบ บาท และราคาอาหารสำเร็จรูปก็ยังคงขายที่ สามสิบถึงสี่สิบ บาทเช่นเดิมค่ะ